เขาบอกว่ากินยาชุดแก้เมื่อย

แล้วผู้เท่าผู้แก่เขาชอบไปซื้อแบบนี้มากิน

บางคนปวดหลังปวดเอวปวดนั่นปวดนี่
แล้วคุณเคสนี้เสียชีวิตเลยนะคะ
กินแล้วตายหรือว่าต้องพิสูจน์กันต่อด้วย

ตำรวจของสพพัฒนานิคมเขารับแจ้งเหตุบอกว่า
มีคนเสียชีวิตปริศนาอยู่ในรถกระบะคันนี้
ซึ่งรถกระบะคันนี้เนี่ยจอดอยู่กลางถนนเลยนะคะ
ตรงคันคลองส่งน้ำชนรับประทานค่ะ
ทีนี้กู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบ

ท้ายกระบะเนี่ยมีกระสอบข้าวโพดหมัก
เป็นที่เขาใช้เป็นอาหารวัวบรรทุกมาเต็มท้ายรถเลย
ในรถเจอศพนะคะของนายกฤษดามณีแสงค่ะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีอยู่บริเวณเบาะคนขับเลย
ลักษณะการเสียชีวิตของเขานะเขาเอ็นตัวไปข้างหน้าคุณ
ตรงบริเวณพวงมาลัยรถอะแล้วก็ดูเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ได้มีบาดแผลตามร่างกาย
ลักษณะไม่ได้พบการทำร้ายถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะคะ
เสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนที่จะมีคนไปแจ้งมาพบศพอะค่ะ
แล้วมีกระเป๋าสะพายหนึ่งใบสีดำด้วยภายในนั้นเนี่ยก็มีข้าวของส่วนตัวของเขานะคะ
มีโทรศัพท์มือถือมีทรัพย์สินจำนวนนึง
ภรรยาของตัวคนตายเนี่ยภรรยาของนายกฤษดา ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
ตัวสามีมีอาชีพทำไร่ทำข้าวโพดค่ะ เอาข้าวโพดมาหมักจะเอาไปทำเป็นอาหารวัวแล้วก็ส่งขาย
ตอนเช้าก่อนออกไปทำงานบ่นอยู่ตลอดบอกว่าโอ้เมื่อยจังเลยปวดจังเลย
ก็เลยออกไปซื้อยาชุดที่ร้านขายยามากินแล้วจากนั้นเนี่ยสามีก็ไปทำงานตามปกติ
จนกระทั่งมาพบว่าสามีเสียชีวิตระหว่างที่กำลังจะเอาข้าวโพดหมักไปส่งให้กับลูกค้า
ส่วนสามีจริงอย่างที่เธอบอกนะคะว่าบ่นปวดเมื่อยใช่ไหมตอนช่วงเช้า
แต่ถ้าเมื่อวานเนี่ยบอกว่าบ่นเจ็บหน้าอกกับปวดขาด้วยที่ผ่านมาก็ไม่ได้เคยไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
คือไม่ค่อยไปหาหมอแต่ไปซื้อยาชุดมากินเอง
ใช่ค่ะมักจะใช้แบบนี้เป็นประจำ

บอกว่าไปส่งข้าวโพดบ้านสุดท้ายอะ
ไม่ได้ไปโรงพยาบาล อืม

เมื่อยแล้วก็ซื้อยาชุดมากินทีนี้เนี่ยทางด้านของตำรวจสพพัฒนานิคมนะคะ
ต้องมีการส่งศพของนายกฤษดาคนตายไปชนสูตรก่อนที่โรงพยาบาลสมเด็จ
พระเทพจังหวัดนครนายกนะคะซึ่งจะต้องรอให้แพทย์เนี่ยหาสาเหตุการตายก่อน
ก็ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าแพทย์ระบุออกมาแบบนี้ว่า
เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจโตคุณ

เมียก็ไปติดต่อรับศพแล้วนะคะไม่ติดใจหาสาเหตุการตายค่ะ
ส่วนเรื่องของยาชุดตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสารต่างที่อยู่ในยาชุดด้วย
นะฮะไม่รู้เขาจัดอะไรมาให้กินบ้างนะครับ